ถ้าพูดถึงเบิ้ลปทุมราชแล้วคุณคิดถึงใคร ก้องห้วย
ตอบแบบไม่ต้องเตรียมเลยเป๊ะ
เพราะปกติเราติดตามข่าวคู่นี้เป็นนักร้องสายฮาพากันออกสายตลกกันไปแล้ว
เขาเป็นระดับพระเอกนะ
ละครแบบว่าคุณต้องรอติดตามด้วยเพราะว่าหล่อแบบเบิ้ลต้องเป็นพระเอกเท่านั้น

ละครเรื่องนี้เป็นละครเพลงแนว comedy ดราม่าค่ะ
จัดเนี่ยพี่ตายนัทพลขนดารามาประชันกันเพียบเลย
เคลลี่ธนพัฒน์งี้พี่จอยสิริลักษณ์เงี้ยพี่กุ้งสุธิราชแล้วก็อีกเพียบค่ะ
ซึ่งหนุ่มเบิ้ลของเรานี่นะคะบอกว่าลาก่อนนะไอ้กล้อง
เพราะอะไรพูดด้วยความภาคภูมิใจเลยเป็นพระเอกเต็มโตเรื่องแรก

ใช่หลังจากที่สมัยเด็กนี่นะเขาบอกว่าเขาก็ฝันมาอยากเป็นแค่นักร้อง
นักร้องก็เป็นแล้วโด่งดังไปแล้วตอนนี้ขยับมาเป็นนักแสดง
แล้วเป็นนักแสดงอย่างเดียวมันไม่ปังเท่าไหร่
มันเป็นพระเอกด้วยมันภูมิใจตรงนี้
ถึงแม้ว่านอกฉากเนี่ยตะเบิ้ลเขานี่นะบ้าพลังสุดเลย
ป่วนกองสุดฤทธิสุดเด็ดแต่พอนับ ห้า สี่ สาม สอง เข้าฉาก
นั้นเบิ้ลปฐุมราชตั้งสติองค์ลงมาเลยนะ
บทบาทนักร้อง วงดนตรี เพชรบ้านไผ่ มันน่าจะทำให้เรา เจ็บปวดมากๆเลยนะครับเองพูดแปล
แล้วเรื่องนี้ยัง ได้ร้องเพลงดังยุค เก้าสิบ ของพี่เจมส์เรืองศักดิ์มันก็เลยทำให้เราเชื่อ
หลายต่อหลายเพลงด้วยค่ะจะเป็นยังไง

มันมีความตื่นเต้นมากกว่าการที่เราได้รับโอกาสร้องเพลงครั้งแรก
ส่วนละครเป็นสิ่งที่เราคิดว่าเราชอบนะแต่ไม่รู้ว่ามันจะใช่หรือเปล่า
อยากให้ทุกคนมองว่าเราเป็นตัวละครนั้นจริง

เพลงของพี่เจมส์เรืองศักดิ์ด้วย
ทุกวินาทีนะครับแล้วก็เพลงไม่อาจเปลี่ยนใจ

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งน้องสาวเขาธัญญาอาสยาม
โพสต์เฟซบุ๊กเลยอ้อนวอนเลย
ไอเบิร์นไปถ่ายเอ็มวีเพลงใหม่ให้หน่อยได้ไหม

ล่าสุดน้องธัญญาฟังดีเพราะว่าพี่แจ๊กกะรีนของเรา

อีกไม่นานเกินรอตาเบิ้ลคนหล่อ
ไปควบคุมการผลิตเอ็มวีเพลง

จะเป็นยังไงไปฟังอีกสักทีค่ะ
ผม รับบทบาทหน้าที่โปรดิวเซอร์ให้ธัญญา

เดี๋ยวตามไปในกองได้ ไป

ไม่แล้วคือตะเบิ้ลน่ะช่วงนี้เขาปล่อยซิงเกิ้ลใหม่ล่าสุด

น้องธัญญาก็เลยแบบอ้าวแล้วลืมน้องสาวคนเดิมหรือเปล่า

เขาหล่อแล้วก็สวยขึ้นแบบมากเลย

เออ ใช่